เหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมเรียกร้องถามหาเหลือเกินว่า
อ้าวตลอดข่าวขำหายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนไปรวบรวมเหล่าบรรดาคลิปวิดีโอคำขันแบบบ้าน

ตอนนี้เราจัดมาแล้วซิงเกิ้ลใหม่
ติดตามกันได้ผลงานดีมีให้ชมอีกแล้วครับท่านในตลอดข่าว
ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาทุกคนไปขำขันเฮฮาปาจิงโกะ
กับคลิปบ้านชวนอมยิ้ม
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเกร็งกามกันได้เลย

คลิปแรกจะพาไปพับกบ

ไปพบกับเหล่าบรรดาชายชาติทหารร่างกายกำยำ
เหล่าทหารพวกนี้ล่ะครับ
ที่คอยรักษาประเทศชาติให้กับประชาชนคนไทย
เป็นผู้ไม่เคยเกรงกลัวโจรหน้าไหน
ยกเว้นเข็มฉีดยา

ที่ไห้นะ โอ้ หมอก็จะให้นับหนึ่งสองสาม เออเออเออ
โหพี่ครับอย่าร้องนะครับ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
คลิปต่อมาจะพาไปออกกำลังกายผ่อนคลายความตึงเครียด
ไปกับ กับ กับท่าเต้นของเด็กสองคนนี้นี่แหละครับ

เอวน้องนี่ทำด้วยอะไรล่ะครับเนี่ย
ไม่ทราบว่าท่าเต้นเหล่านี้น้องได้แต่ใดมา
แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าเผลอไปเต้นแถวสวนลุมนะ
เดี๋ยวแม่จะคึกตาม
และคลิปสุดท้ายจะพาไปเวสมอเตอร์ไซค์

หนุ่มสาวที่กำลังจะพากันไปไหนไม่รู้

เดี๋ยวจะยกล้อโชว์ให้หัวใจพองโตไปเลยล่ะครับ
เข้าข้างทางไปเลย
เป็นยังไงล่ะหัวใจพองโตไหม
เลือดสูบฉีดหัวใจพองโตของแท้เลยล่ะครับ
น่ะโอ้ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายกล้อสุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่งั้นจะไม่แหลมแหลมเอานะฮะ

มันเป็นที่มาไงคำว่าคำว่าไหลออกข้าง
ข้างทางด้วย เป็นข้างทางเข้าป่าเข้าพงหญ้าไปเรียบร้อยแล้ว
แม้ขับรถก็ใช้ความปลอดภัยนิดนึง ระมัดระวัง
อย่าประมาทนะคะอย่าสนุกสนานเกินไป
ด้วยความปรารถนาดีจากเราสองคนนะคะ